ไฟ
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

คุณผู้ชมเตรียมตื่นเต้นกันเลยนะแน่มา

นี่มาแล้ว สุดยอดสุดยอด นี่มามา ต้องมาตรงนี้มาตรงนี้
ด้านหน้าเลยลูกด้านหน้าเลย อ๋อมาด้านหน้าเลย เออ
แม่ เชิญด้านหน้าเสร็จแล้วเชิญด้านนอกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญด้านหน้าเสร็จแล้วเชิญ ครับผม โอ้วันนี้อินเทรนลาลิ ไม่
ใช่เพราะว่าเขาปล่อยเพลงออกมาคือยอดวิวแบบ
ถล่มทลายกันไปแล้วตอนนี้ก็คือแบบแป๊บเดียวเอง
แต่เขาไม่ได้เรียกว่าชะดาคุณแม่มันไปเรียกไปแบบเครื่องแบบเครื่องเครื่องแบบรัดเก้า

เพราะว่าตอนแรกกระเทยพากันไปตัดชุดแบบนี้หมดเลย
ไม่มีค่ะชุดนี้เลย
อันนั้นแค่ถ่ายแบบโปสเตอร์โปรโมทเฉย
ปล่อยมาภาพแรกใช่ไหม
เธอก็ไปสั่งตัดเตรียมชุดมาเป็นอาทิตย์แล้ว

ขอบอกว่าเป็นดีไซเนอร์ระดับโลกได้เลยนะเวลาที่ทำแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ยแล้วก็ใครอีก

พี่หมูอาซาว่าทำชุดอะไรลูกแองจี้ เรา เลย ต้องมีผมหน้าม้ากันนั้นสักนิดนึงมารับน้องลิซ่า
พอดีเพิ่งไปถ่ายมาเมื่อกี้ก็เลยแบบ ยาว พี่ไปถ่ายอีกแล้วเหรอ ข้างล่างแม่ก็ได้ไม่เป็นลายเหมือนน้องลิซ่า ถูก ถูกนะวันนี้สีสันไง

คือเราไปเมืองนอกเราบอกว่าเนี่ยฉันอยู่ประเทศเดียวกับลิซ่านะ

เขาบอกว่าแม้กระทั่งเว็บไซต์ของอะไรของของอะไรแอปพลิเคชันของจีนอะ

เขาบอกว่าจ้างลิซ่าคนเดียวพันล้านอะ

บอกว่านางเห็นบอกมีคนบอกว่าลิซ่ามาซื้อแบบที่ดินสำหรับทำบ้านอะ

เขาให้บอกหรือเปล่าคุณแม่
เฉพาะเขาบอกที่ดินอย่างเดียว

รู้รถเมย์รู้แล้วเพราะว่าบังเอิญวันนั้นมีโอกาสได้ไปถ่ายรายการ

บอกว่าซื้อนางซื้อแบบว่าโอ้โห ที่ดินหมู่บ้านนาง

ก็โดนผู้จัดการโกงไปเท่าไหร่นางก็ไม่รู้สึก

ไม่รู้สึกได้ยังไงไม่ได้เงิน

ร้อยหนึ่งเราโกรธใครยืมตังค์ไปบอกยี่สิบ

ก็คงขึ้นศาลแล้วก็ให้ทางต้นสังกัดจัดการต่อ
แต่ต้องบอกว่ามันเป็นเด็กที่แบบไม่อยากจะเชื่อว่าคนไทย

ดูเด็กไม่ใช่เด็กแบบอ่อนโยนนะแม่

ถ้าหนีบกระเป๋าอันนึงอะเนาะ

แบบเฮ้ยมันมีความหวังว่า

ได้เท่านี้อย่างนิชคุณเขาก็เป็นได้ระดับหนึ่ง
ใช่ไหมแบมแบมก็จะถือว่าสูงสูงแบบ

ภาคภูมิใจกับคนไทยนะฮะ เราก็ support

เขาเป็นเด็กประกวดเนี่ยแหละ ตอนสมัยทำรายการช่องเก้าพี่หนุ่มเนี่ยแหละ
เขาจะอยู่ทีมเดียวกับแบมแบมใช่ไหมเวลาเขาอะไรอย่างนี้เขาเหมือนประกวดหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะเจอกันตอนประกวด คุณแม่ อาจเจอกันสายเต้นสายเต้นนะฮะสาย ประกวดจนวันนี้ประสบความสำเร็จขนาดเนี้ย
แต่เขาก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องหลายคน
ที่วันหนึ่งเรามีความฝันว่าเราอยากจะแบบไปทำเป็นนักร้องโกอินเตอร์ไปอยู่เกาหลีเป็นแบบนักร้องที่โด่งดังเป็นไปได้จริงเห็นไหม
สามารถทำให้หุ้นบริษัทขึ้นได้มหาศาล จริง อ่าใช่ ถูกต้อง ก็ไม่ต้องแบบนี้ตลาดที่สำเพ็งไม่มีธดาแล้วไม่มีแบบอย่างเงี้ย
มีเครื่องหัวแบบนี้ไม่มีแล้วแม่ เก่งมากนะไปเอามาได้นะ

เราก็คิดว่าเดินไปแบบเที่ยงนึกว่าจะไม่หมดแล้ว
หมดทุกร้านแม่นี่ต้องไปหามานะเนี่ย

มีคนให้เช่าด้วยนะเช่าแบบประสาทหินอะ

อืมก็เป็นชุดเหรอ
เราต้องรอนิดนึงเราต้องรอดู
ไปดูเรื่องของสถานการณ์ต่างวันนี้

อะไรนะมันอยู่ด้านหน้าแล้วเอาไปด้านนอกเลย
ผมเต้นแล้วไหลไปข้างนอกเลยฮะ
ไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้กันนะคะ
สถานการณ์ในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มค่ะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสาม รายด้วยกัน
แล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า รายค่ะ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ ราย ครับ
ไปดูทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีค่ะก็มีการเปิดเผย
หลังจากมีการไปตรวจเยี่ยมโรงงาน
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะมาเยี่ยมเยือนสถานประกอบการ
ซึ่งเป็นมาตรฐานของแต่ละโรงงาน
ที่จะต้องดูแลพนักงานลูกจ้างตอนนี้เราก็ต้องมีการไปเช็ค
ก็ขอขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าหัวใจดวงเดียวกัน

เราต้องทำประเทศชาติให้มันสงบ
ปราศจากความวุ่นวายและมีชีวิตอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้

ทีนี้ก็มีนักข่าวไปถามล่ะบอกว่าเรื่องของการประชุมสบค
ที่จะมีการพิจารณาผ่อนคลายมาตรการเพิ่มเติมหรือไม่
ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปพูด

ถ้ายังไม่ได้ออกจากสบคหรือว่าคณะรัฐมนตรี
พูดไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาท่านบอกอย่างนั้น

ส่วนเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าที่จะฉีดให้กับเด็กนักเรียนล่ะ

ท่านนายกเองท่านก็เลยบอกว่าพิจารณาอยู่
ว่าจะฉีดวัคซีนชนิดไหน
สำหรับมาตรการท่องเที่ยวก็จะยังคงเดินหน้าต่อไปค่ะ

คุณโควิดเนี่ยใช่หรือไม่มันหนีไม่พ้น
ทั้งโลกก็หนีไม่พ้นต้องใช้ทุกมาตรการที่ทำได้

อันนี้ท่านนายกท่านว่าแบบนี้มานะคะ
ขณะเดียวกันไปดูที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ค่ะ
สถานการณ์ผู้ป่วยใหม่ทั่วประเทศ

ไม่ยอมลดลงตามกราฟขาลงของเวฟสี่อย่างที่ควรจะเป็นนะคะ
ความหวังที่จะได้เห็นจำนวนผู้ป่วยใหม่รายวันนั้นลดลงต่ำกว่าหมื่นคน
ยังเหลือโอกาสอีกแค่สัปดาห์เดียว ก็คือไม่เกินกลางเดือนกันยายนนี้เท่านั้น อืม ฮะ
กลางเดือนกันยายนช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยาเนี่ยค่ะตัวเลขรายวันอยู่แถวแถวไหน
ก็จะกลายเป็นตัวเลขต่ำสุดของเวฟสี่นี้แล้ว แล้วมันก็คงจะแบบว่าทรงอยู่ประมาณนั้นไปเรื่อย
จนถึงวันที่กราฟเนี่ยค่ะจะเริ่มผงกหัวขึ้นก็คือมันจะมารอบใหม่หรือเปล่า
ซึ่งบอกว่ารอบห้าน่ากลัว
นี่ไงก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการมาถึงเวฟใหม่อีกรอบนึง
ที่จะมีขนาดของคลื่นสูงกว่าเวฟสี่มาก
ภาวนาร่วมกันค่ะว่ามันจะมาหาพวกเราช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้

ส่วนสถานการณ์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ผู้ป่วยรวมในโรงพยาบาลหลักอะค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่หกสิบแปดเตียงจากประมาณร้อยเตียง
สีแดงกับสีเหลืองที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือเหลืออยู่ที่หกสิบแปดเตียงกัน
ก็สถานการณ์ดูเหมือนจะทรงเหมือนจะดีขึ้น
พยายามที่จะย้ายผู้ป่วยเคสสีเหลืองทั้งหมดที่มีอยู่ในโรงพยาบาลสนาม
ให้กลับไปรักษาที่โรงพยาบาลหลัก
เพื่อจะลดภาระโรงพยาบาลสนามในการดูแลผู้ป่วยสีเหลืองลง
พร้อมทั้งมีการปรับมาตรการต่างของทางโรงพยาบาลด้วย
ดังนั้นเราจะใช้ช่วงเวลานี้ไปกับการเตรียมปรับปรุงซ่อมแซมป้อม
ค่ายคูประตูหอรบแล้วก็จัดเตรียมยุทธโปรกรณ์แล้วก็กำลังผู้คนให้พร้อม ครับ
เพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยโควิดของเราทุกระบบนะคะ
ตอนนี้เขาก็เลยแบบพยายามจะเคลียร์ในพื้นที่ผู้ป่วยสีเหลือง
โรงพยาบาลสนามนั่นแหละแล้วก็มีการแบบว่าปรับปรุงซ่อมแซมทุกอย่าง
กำลังพลให้พร้อมโดยมีศักยภาพและความเข้มแข็งในการรองรับผู้ป่วยโควิดเวฟห้า
นี้เขาเตรียมไว้เพื่อการนี้เตรียมรับมือไว้อย่างดี
เพื่อจะทำให้มันได้ดีกว่าที่เคยเป็นมาในเวฟที่สี่นี่แหละค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่บอกว่าวันนี้เราจะมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินท่านก็มีการเผยว่าที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันนี้เนี่ยค่ะ
มีมติเรื่องของการไม่ปรับพื้นที่ทั่วราชนาจักรอย่างปกติ

มาก่อนหน้านี้สีอะไรโซนสีต่างยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ
สีแดงเข้มเข้มงวดเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ยี่สิบเก้าจังหวัดเหมือนเดิมเลยตอนนี้นะคะ
ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง สามสิบเจ็ด จังหวัด
แล้วก็เป็นพื้นที่ควบคุมที่เป็นสีส้มอยู่ที่สิบเอ็ดจังหวัดด้วยกัน
ถ้าสมมุติเรารอว่าอีกกี่ปีปีกว่าเราจะเลือกตั้งใหม่ เนาะ ฮะ ก็จะครบสี่ปีแล้วนะ ปีปีกว่านี้นายกอยู่ครบสี่ปีสี่ปีนะ ครับ ปีกว่า ครบสี่ปี ปีกว่าเหรอแม่
เทอมใช่ไหม เจ็ดแปด อ่าใช่เพราะนี่ ใช่ นี่นายกเข้าสู่ปีที่แปดแล้วนะถ้าสมมติอีกปีกว่านายกอยู่เกือบสิบปีแล้วเนอะ ครับ
แต่ถ้าสมมุติครั้งหน้าวันนี้ครั้งนี้เราได้กาบัตรใบเดียวถูกต้องไหม

สปาร์ตี้ลิสต์ก็จะเหลือสักร้อยหนึ่งอาจจะหายไปสักห้าสิบ
ก็จากอีกห้าสิบก็อาจจะไปอยู่ตามเขตต่าง
ซึ่งวันนี้ที่สภาเขามีการประชุมเพื่อพิจารณาลงมติร่างรัฐมนุนแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย
มาตราแปดสิบสามและมาตราเก้าสิบเอ็ดเนี่ยเรื่องระบบการเลือกตั้งบัตรสองใบนะครับในวาระที่สาม
โดยเป็นการลงมติแบบขานชื่อเรียงตัวตามตัวอักษรปรากฏว่ามีสวเห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลเกินแปดสิบสี่เสียงหรือหนึ่งในสาม
ครับผมของคือสสเนี่ยผ่านไปแล้วอันนี้เป็นสวแล้วนะครับของจำนวนทั้งหมดตามรัฐธรรมนูญกำหนดเป็นที่เรียบร้อย
ด้านพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อ
โดยเป็นการลงมติแบบขาญชื่อเลี่ยงตัวอักษรปรากฏว่ามีสวเนี่ยผ่านไปแล้วอันนี้เป็นสวแล้วของจำนวนทั้งหมดตามรัฐมนูลกำหนดเป็นที่เรียบร้อยด้านภักดิ์พลังประชารัฐภักดิ์เพื่อน

จริงโอ้โหสุดยอดมากไม่เขาเซ็ตฉากทีใช้เงินเท่าไหร่อะ
เต็มที่เลยดูเปลี่ยนแบบทุกนาทีเลยอะถูกต้อง
ฉากแบบปั๊บปั๊บปั๊บเปลี่ยนทุกนาทีเลย
เดี๋ยวนี้เหรอมึงโลเคชั่นเดียวจบเพลงเลย
ใช่ครับผมบางทียืนร้องในทุ่งนาจบเลย
อ้าวเหรอยังไม่ออกจากทะเลกันอีกโลกจบเพลงแล้ว ไม่

จริงไหมล่ะ ดูเอาดูอีกทีดิ ขอดูดิว่า เรือไม่มา เรือไม่มา จะได้สังเกตดูชุดกันนะ
ชุดก็เปลี่ยนทุกนาทีไม่ซ้ำอะ
ดูสิอะ อ่าฮะ โดยออกแบบให้สอดคล้องกับชุดไทยประยุกต์ด้วยนี่นะคะ โอ้โหสวยงามมาก
ลาลิซ่า นะอืม

ไปเพจดังแฉแหลก พระเอกล้านลาปาร์ตี้คลายล็อกแล้วเที่ยวได้
เล่นเอาขาเผือกตาลุกวาวหลังจากเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปด
ได้ออกมาแฉแหลกผ่านโพสต์ระบุว่ามึงเขาปลดล็อกดาวน์กันแล้วเหรอปาร์ตี้ได้ยัง
เดี๋ยวคอยดูนะมีดราม่าพระเอกไปลัดลาอีกล่ะอืม
ผัวคนที่สองร้อยแปดสิบห้ากูด้วยปาร์ตี้ได้แล้ว
ที่ไหนเขาให้ปาร์ตี้วะเที่ยวได้แล้วนี่แต่ห้ามเกินยี่สิบคนเปล่า ผัวกูก็ไม่ผิดป่ะอืม
อีพิมเมียพระเอกทุกคนงานนี้หลายคนจับตาไปบอกว่า
ผัวคนที่สองร้อยแปดสิบห้าหมายถึงใครสงสัยอาจจะเป็นพระเอกที่เพจนี้
ใช้คำว่าผัวสักคนหรือเปล่าหรือตัวเลขสอง

มีความหมายว่าสองแปดห้ามันไปเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง

อ๋อ เขามีตัวเลขมาอยู่ด้วยเป็นชื่อ อะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ย หนูก็เลยไป
แล้วคือน้องไปแบบว่าไปโฆษณาอันเครื่องดื่มอันนี้หรือว่า
เป็นชื่อที่จะลิงก์ถึงสองแปดห้าเนี่ยหรือเปล่า
แล้วก็แบบแต่คงจะมีข่าวออกมาว่าไปปาตรงปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ไง
โอเคนะฮะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องแซ่บกันบ้างครับคุณผู้ชม
คนที่ชนะเจ๊มอยนะสองร้อยแปดสิบห้าคือแม่มดดำนะ

นอนคนเดียว ขูดขูดเตียงขาดทุกวัน แควกก็แควกจุดเคลียร์เตียงเปลี่ยนทุกเดือน ขูด ผ้าปูขาดหมดเปลี่ยนทุกวัน อ๋อ คือผ้าปูขาดหมดเลย
ให้รถเมย์เอาไปกินเข้าไปจะได้อ้วน ผอมเหลือเกิน แซ่บมากตรงนี้นะครับ ก็เห็นรูปนี้ในไอจีอะ คนเลยมันไม่มีความอ้วนเลยแล้วถามว่าเมย์เมื่อก่อนเมย์บ้าออกกำลังกายอยู่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกเพราะว่าตั้งแต่แบบว่าสถานที่ออกกำลังกายต่างปิด
ก็ไม่ได้ไปออกกำลังกาย แต่อาจจะเป็นคนเอวเล็กอยู่แล้ว แต่เอวน้องรถเมย์เล็กมากนะ

ไม่หนูก็ทานปกติของรถเมย์เท่าไหร่ยี่สิบสองได้ไหม
บ้ายี่สิบสี่ประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสามเหรอมั้ง เอวเล็กมาก อือฮึ
แต่ตัวนางเล็กอยู่แล้ว ถูกต้องนะ ครับผมโด่งดังเป็นอย่างมากกับบทบาทของอืม
ใหม่แก้วนะครับจากแม่เบี้ยฮะคุณผู้ชมน้องรถเมย์ของเรา
ล่าสุดทำเอาหลายๆคนนี้ถึงกับกระชุ่มกระชวยหัวใจกันเลยทีเดียว
วดภาพในชุดวันพีชนะครับ

อันนี้พี่ชาวกันตันตีคอนเฟิร์ม
หลังจากที่ภาพถูกเผยแพร่ออกไป

แต่ว่าอันนี้อันนี้ที่ตราดค่ะจังหวัดตราดแต่จริงอันนี้ไปถ่ายรายการตั้งแต่

ก่อนออกเยอะเมื่อก่อนเล่นแบบตลอด

เอาตรงถ้าเกิดพี่เอสุภาชัยเห็นลุคนี้ก็ไม่ให้พี่เมย์เป็นไหมแก้วล่ะ
ให้เป็นเมฆขลา ว้าย เดี๋ยวสักพักเนี่ยเอทำ

เดี๋ยวเอทำเดี๋ยวเอทำแต่ที่สระว่ายน้ำอยู่แล้ว แต่พี่ไปถ่ายที่สวนหยามนะ
นางบ้านนางมีสระว่ายน้ำ นางกำลังเห่อหลานอยู่นางมี เลี้ยงหลานอยู่ตอนนี้ไม่ไป
ก็มีคนบอกว่าตอนนี้ผู้จัดการพูดแล้วณเดชน์กำลังสร้างบ้านจริงหกสิบล้าน

ก็คือเห็นเขาบอกเขาก็สร้างมาตั้งนานแล้วแม่แก้วเป็นคนไปดูแลเองเลยผมตรงนี้
ซึ่งเขาบอกเป็นคู่รักที่ซุ่มซื้อที่
ที่แล้วก็บ้านเก็บไว้ราคาหกสิบล้านโดยฝ่ายชายเป็นพระเอกเปิดต้น
ส่วนฝ่ายหญิงเองใช้อะไรก็มีแต่คนแห่ซื้อตาม

คิมเบอร์รี่ใช่ไหมล่ะที่มีคนที่
ใช้ตามผู้นี้นะหนูใช้ตามคุณแม่มดดำ บ้า

ชาวเน็ตก็ต่างเดาว่าเบลล่ารานีกับเวียสุกลวัฒน์หรือเปล่า

เปิดเผยว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นณเดชน์ได้ปลูกมาสองปีแล้ว

ก็ต้องใช้เวลาส่วนข่าวลือเรือนหอเนี่ย

เป็นบ้านที่ณเดชน์ตั้งใจจะปลูกให้พ่อแม่ให้แม่แก้วให้ครอบครัวเขา
ส่วนในเรื่องของงบประมาณที่ทะลุสิบห้าล้าน
แต่ไม่ถึงหกสิบล้านตามที่เป็นข่าวหรอก

ซึ่งยายาเองก็ได้รับรู้เรื่องบ้านอย่างนี้มาตลอด

น่าจะเกินสิบห้าล้านนะฮะตอนนี้ก็เสร็จไปมา

ก็เดินวิ่งออกหน้าบ้านณเดชน์ก็ได้แล้วก็ถ่าย อ่าได้

ลองดูลองดู ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แต่ใหญ่ใช่ไหมคะ

ตอนนี้เสร็จไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าน้องณเดชน์เอาหมาไว้ที่นั่นหรือเปล่า

แบบว่าไปถ่ายเขาสุ่มสี่สุ่มห้ามา

ไม่ใช่อันนี้ ใช้แปะเอา

อาทิตย์หนึ่งเนาะ โอเคค่ะไปก่อนแล้วฮะพรุ่งนี้เจอกัน อ่าฮะ
กาดจะกาดจะตกวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะฝนมาแน่นอนหลายๆจังหวัด
เมื่อกี้ที่เราเตือนกันไปแล้วขอให้ระวังตัวอย่างดีนะครับ

แม่รู้ได้ไงว่าหนูเตรียมกับเขา ฉันรู้ฉันรู้ว่าหล่อนจะทำอะไรฉันรู้ ไปค่ะลิซ่า